แม่บ้านไปเปิดห้องแล้วเจอสภาพห้องที่แบบ
ที่เห็นเนี่ยคือไม่ใช่คราบฝุ่นนะ
แต่คนที่มาพักเขาเอาถังดับเพลิงอะ
ฉีดเล่นข้างในหมดเลย

เห็นมีประกายไฟขึ้นมาก็เลยคิดว่าไฟจะไหม้

พวกนี้มันเป็นโฟมดับเพลิงเป็นสารเคมีทั้งสิ้นเลย

เขียนบอกว่าน้องคนนี้ได้เข้ามาพักวันที่แปดกรกฎาคม
เช้ามาแม่บ้านจะเข้ามาทำความสะอาด
เหตุการณ์อย่างที่เห็นค่ะห้องพักเลอะ
เอาที่ดับเพลิงมาฉีดเล่นจนห้องเสียหาย
น้ำเลอะ ติดต่อทางที่พักกลับด่วนนะคะ
ไม่ต้องบล็อกเพจยังไงก็ตามตัวเจอค่ะ
ฝากแชร์หน่อยเผื่อน้องเขาจะไม่รู้
ว่าที่นี่ไม่ได้ใจดีกับทุกคน
นี่เจ้าของโพสต์แบบนี้นะคะ
บอกว่าผลงานค่ะเปิดน้ำไหลฝุ่นพวกตะกอนมาติดขอบสระแล้ว
ถ้าจะถ่ายน้ำออกให้หมดบ่อใช้เวลาเกือบสองวันเลยค่ะ

ที่สำคัญลูกค้าที่จองห้องพักเอาไว้เนี่ย

จองทานอาหารอีกปวดหัวเลย
ทำอะไรไปไม่คิดว่าจะมีผลกระทบเสียหายขนาดไหน
อยากให้นึกถึงใจเขาใจเราด้วยค่ะ
แล้วน้องพูดมาได้ยังไงว่าเกิดประกายไฟในที่พัก

ถ้าเป็นแบบนั้นจริงคัทเอาท์ต้องตัดทั้งหมด

อย่าไปทำแบบนี้กับที่พักไหนอีกนะคะ
พี่รอน้องอยู่ให้รีบมาเคลียร์
ลงบันทึกประจำวันไว้หมดแล้วขอดูได้ถ้าไม่เชื่อ
ซึ่งพอทางโฮมสเตย์โพสต์ไปเนี่ยนะคะมีการเปิดวาร์ป
คนเนี่ยไปโอ้ยทัวร์ลงค่ะในเฟซบุ๊คของลูกค้า
แล้วล่าสุดคุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยทนกระแสไม่ไหวไง
กดดันเยอะคนไปด่าเยอะติดต่อทางโฮมสเตย์มาแล้ว
แล้วก็ขอรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายกับทางโฮมสเตย์
ทีนี้มันมีคำถามไงว่าเอาแล้วทำทำไมอะ
เขาบอกแบบนี้เมาเมาแล้วก็จะแกล้งเพื่อน
ก็เลยหยิบถังดับเพลิงมาสามถัง
ฉีดพ่นใส่หน้าบ้านพักแล้วก็ในห้องพัก
พอฉีดเสร็จเนี่ยนะได้สติก็หนีกลับกันกลางดึก
คือไม่ได้เช็คเอาท์ไม่ได้อะไรเลยหนีกลับไปเลย
ก็คือไม่รับผิดชอบสิ่งที่ทำไงนะ